หนึ่งในตัวละครสำคัญในคดีหวยสามสิบล้านบาท

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นพยานในฝั่งของครูปรีชามาตลอดนะครับ
ก่อนที่จะทีมแตกแยกตัวออกมา
แล้วก็มีคลิปเสียงในการพาดพิงถึงบุคคลอื่นเยอะแยะไปหมด
นางสาวฟ้าได้ร่ำให้ยกมือขอโทษผู้ที่ได้พาดพิงถึงนะครับ
บอกว่าไม่มีเจตนาจะทำให้เสื่อมเสีย
พร้อมกับซัดทอดไปยังคนที่ปล่อยคลิป

ธรรมดาของแม่ก็อยากจะคุยกับลูกอะไรอย่างนี้นะ

ข่าวที่มันออกมามันไม่ดีเลยนะคะ
แล้วลูกที่ได้ยินเนี่ยได้ฟัง
คิดว่าเขาต้องได้ยินเพราะว่าข่าวมันดังมาก
ฟ้าก็อยากจะคุยกับเขาว่าแม่โดนแกล้งนะอะไรอย่างนี้
อยากจะให้เขารู้ว่าไอ้ที่เขาฟังเนี่ย
มันเป็นแค่ส่วนเดียวเองคุยเล่นกัน
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้อธิบาย
ยังติดต่อไม่ได้เลยค่ะเขาไม่รับสาย

อย่างนางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือฟ้า
ตัวละครสำคัญของคดีหวย สามสิบ ล้านบาท
หลังถูกนำคลิปเสียงที่บันทึกได้ไปเผยแพร่
ได้รับผลกระทบต่อครอบครัวอย่างหนัก
บอกเล่ากับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าขณะนี้ลูกสาวถูกเพื่อนและคนรอบข้างล้อเลียน
ทำให้ขณะนี้สิ่งที่เธออยากพบเจอที่สุด
คือลูกสาวอันเป็นที่รักเพื่อพูดคุยกับลูกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ฟ้ายังยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าคลิปเสียงที่เป็นต้นเหตุในครั้งนี้

เพื่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างตัวเองและคนที่เกี่ยวข้อง
พร้อมขอโทษกับคนที่ถูกพาดพิง
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะพูดให้เกิดความเสียหาย
เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือจะให้ฟ้าขอโทษสักปีนึงก็ได้

แต่ว่าในส่วนนี้มันเป็นการที่เอาออกมาโจมตีเราโดยเฉพาะ

อย่างดรสุกิตออกมายืนยัน
กับทีมข่าวว่าไม่สามารถให้อภัยได้

ฟ้าพยายามติดต่อมาเพื่อขอโทษ

คือขอให้ไปทำตัวเองให้ดีก่อน น่าจะมีการ จ้าง ให้เขาทำ นะฮะ

ถ้าสักสามนาทีห้านาที
มันก็อาจจะ อาจจะ

เรื่องว่าเป็นการพูด

ผมนักกฎหมายเนี่ยผมจะมองเห็นว่า

คลิปเสียงที่ถูกปล่อยครั้งนี้

ให้มีการอัดและปล่อยคลิปเสียงกันเอง

ไม่เคยคิดร้ายหรือจ้องจะเล่นงาน

รองรับอารมณ์ใคร

ให้มันพูดเรื่องจริงหน่อยนะ

คนที่โกหกตอนแหลผมก็ไม่ชอบอะ
นี่บอกตรงอะนะนะฮะ

ที่เขานองปากแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีไง

นอกจากจะช่วยเหลือฟ้าด้านคดีความแล้ว
ยังมอบความไว้วางใจให้กับเจ้าตัวทุกอย่าง
แต่สุดท้ายกลับไม่รู้ว่าจะได้รับการตอบแทนอย่างสาสมเพียงนี้
รับว่าแม้จะยกมือกราบเข้ามาขอโทษต่อหน้าก็ไม่สามารถให้อภัยได้
ภายหลังจากนี้หากมีสิ่งใดที่ทำให้เสียหาย
ตัวเองยืนยันว่าจะใช้กฎหมายจัดการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน